คุณผู้ชมคะมีดราม่าเกิดขึ้นนะคะ
วัดดังที่มหาสารคามขึ้นป้ายไวนิวเลยบอกว่า
ไม่รับเผาศพที่ตายจากโควิด สิบเก้า

วิภาควิจารณ์เยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

วัดเป็นคนขึ้นเองคนก็เลยมองว่า
เป็นวัดเนี่ยไม่น่าที่จะเลือกปฏิบัติแบบนี้
มันเกิดอะไรกันขึ้นก็เลยถกเถียงกันเป็นดราม่านะคะ
ล่าสุดค่ะทางสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็มีการสั่งปลดป้ายนี้แล้วเนี่ยค่ะ
คือมันมีอันนี้ว่าจะปิดซ่อมเตาไฟฟ้าด้วย
แต่ตัวใหญ่ก็คือหยุดรับศพชั่วคราว
ติดไว้บอกว่าประกาศวัดนาควิชาหยุดรับศพชั่วคราว
ที่มาเป็นเพลกุศลที่วัดนาควิชัย
ไม่รับศพประกอบพิธีชาปนกิจศพ

จนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ
ลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้า
แต่ไอ้มุมสี่เหลี่ยมซ้ายมือเล็กเนี่ยเล็กเนี่ย
ด้วยลายมือว่าจะปิดซ่อมเตาไฟฟ้าด้วย
แต่พอติดในช่วงแบบนี้คนก็คิดว่า

คือคำว่าโควิดสิบเก้ามันใหญ่กว่าลายมือที่เขียนว่าจะซ่อมเตาไฟฟ้า
คือลักษณะซ่อมเตาไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนเพิ่งมาทำทีหลัง
เพราะว่ามันไม่ได้มาพร้อมกับป้ายแต่เป็นลายมือแปะเอาไว้นะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดนี้
ก็ไปเจอกับเจ้าอาวาสนะคะพระครูวิชัยบุญพิสิทธิ์
เจ้าอาวาสวัดนาควิชัยท่านก็บอกว่า

เพราะว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม
กลัวว่าจะแตกแยกแล้วก็กระทบกับภาพลักษณ์ของพุทธศาสนา

คนไปโฟกัสแต่ว่าไม่รับศพที่ตายจากโควิดสิบเก้า

เตาเผาไฟฟ้าเนี่ยมันมีปัญหาบ่อย

แต่ถ้าพูดกันตรงมันก็เป็นมติชุมชนด้วย
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขากลัวกันมากค่ะ
ใช่มันเป็นกระแสลบคือมาจากที่อื่นมาจากชุมชนอื่นก็ให้เขาเผาชุมชน
ของเขาไปนี่คุยกันอย่างนี้แต่ชุมชนของเราก็เผาที่นี่ไปแต่เราจัดกันภายใน จัดให้เล็กลง คนก็ฉันก็จัดให้นั่งเป็น
กันอะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเอาศพจากที่ไหนมาไม่รู้มาเผาวัด ใช่เราไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้ว่านากรมาจากไหนใครเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนละวิทย์อะ

ถึงเจ้าหน้าที่จะบอกว่าคุ้มกันแน่นหนา

เจ้าหน้าที่มาถึงโยนศพไปเผาแล้วก็กลับ

อันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะคะ